จากเรื่องการเดินทางที่ต้องระมัดระวังอุบัติเหตุแล้ว
เรื่องของฟืนไฟก็ต้องระวังเหมือนกัน
เหตุไฟไหม้บ้านหลังนี้คุณ

ไปดูภาพเหตุการณ์ตอนเจ้าหน้าที่เร่งดับเพลิงกันนะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะเห็นเพลิงไหมฮะมันโหมกระหน่ำมาแบบนี้คุณดูสิ
เจ้าหน้าที่พยายามที่จะเข้าฉีดน้ำควบคุมเพลิงที่ลุกไหม้
บ้านเลขที่ ห้าร้อยสิบเอ็ด หมู่ สิบเจ็ด ถนนโคชสารอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ
ก็เป็นบ้านครึ่งปูนครึ่งไม้แหละด้านบนเป็นไม้
ก็เลยทำให้เพลิงมันเผาผลาญอย่างรวดเร็ว
เพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้เคียงบอกว่าช่วงเกิดเหตุได้ยินแล้วก็เห็นประกายไฟ
แล้วก็กลุ่มควันมันโหมขึ้นมานะครับมีเสียงดังปะทุตลอดเวลา
ที่ไฟมันจะลุกลามไหม้บ้านชั้นสองอย่างรวดเร็วนะครับ
ดูตรงนี้นะครับเพราะว่าเพื่อนบ้านก็บอกว่าโอ้โหมันน่าตกอกตกใจจริงนะครับ
นี่เจ้าที่ดับเพลิงช่วยเต็มที่อยู่ แล้วมีมีมีกี่คันคะ อ่าอีกสองคันกำลังตามมา
นี่นะครับโอ้โหคนก็ลุ้นนะว่าจะดับไฟได้หรือเปล่า
ส่วนเจ้าของบ้านร้องไห้โฮเลยนะฮะ
เจ้าหน้าที่ควบคุมเพลิงภายในหนึ่งชั่วโมงเพลิงจึงสงบนะครับ
ตรวจสอบนะฮะคือมีคนบาดเจ็บด้วยสองคนนะครับ
หนึ่งในจำนวนนี้เป็นผู้หญิงสูงอายุ
ถูกช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
หลังเกิดเหตุตำรวจสอบสวนเจ้าของบ้านต้นเพลิง
บอกว่าช่วงเกิดเหตุคือนอนเล่นอยู่ในบ้านนะคุณ
กลิ่นเหม็นไหม้ที่ชั้นบนของตัวบ้าน
ก็รีบวิ่งขึ้นไปดูเพราะว่าเพลิงมันลุกไหม้แล้วนะครับ

ขณะที่ตำรวจจะเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุอย่างละเอียดอีกครั้ง
สันนิษฐานเบื้องต้นว่าเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจรนะครับ
ส่วนมูลค่าความเสียหายไม่ต่ำกว่า หนึ่ง ล้านบาท
ช่วงนี้ระมัดระวังเรื่องของฟืนไฟในหน้าร้อนด้วยนะครับ